คุณผู้ชมฮะเรื่องราวต่างเราก็มีให้ได้ดูกัน
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกับเราเยอะเหมือนกันนะครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องของการไปเที่ยว
ไปเที่ยว ที่ อ่า ยัง ที่ต่าง คุณนะต้องระมัดระวัง
เพราะบางทีไปเจอเจ้าถิ่นแล้วก็เฮ้ยบางทีลำบากต้องยอมเจ้าถิ่นเขาล่ะครับ
ลิงต่อยใช่ครับโดนลิงต่อยครับ

เพราะขับไปในถิ่นของเจ้าลิงครับ
แล้วยังไงอะครับเอาน้ำให้เลยแล้วไปกินน้ำยังไง
ยังไงอะ โอ้โห ไปยังที่ตรงนี้นี่ก็รู้กันอยู่ว่าแถวนี้มันเถื่อน
เออเออไม่เจ๋งจริงอยู่ไม่ได้หรอกไอ้น้อง

เพราะฉะนั้นของมีค่าส่งมา
ส่งมามีอะไรส่งมาให้หมดหยุดนะนี่คือการป้น นี่
แต่ที่ป้นก็คือกล้วยครับ

เป็นกล้วยฉาบด้วยใช่ไหม ใช่ไหม

เอาเนี่ยฮะเจ้าจ๋อเจ้าลิงพวกนี้นะครับ